ชัยภูมิขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองแห่งพริกนะครับ

ปลูกพริกพันยอดสนมากที่สุดในประเทศไทย
แต่มาวันนี้เมืองแห่งพริกกำลังจะกลายเป็นเพียงตำนาน
เมื่อเกษตรกรในพื้นที่หันไปปลูกพืชชนิดอื่นทดแทน
เนื่องจากภัยแรงโรคระบาดและการขาดแคลนแรงงาน
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
ส่วนพริกยอดสนหลายหมื่นไร่ในอำเภอจตุรัสจังหวัดชายภูมิ
วันนี้หลายพื้นที่กลายเป็นไร่มันสำปะหลัง
และอีกหลายพื้นที่กำลังถูกปรับหน้าดิน
เพื่อนำพืชชนิดอื่นมาปลูกทดแทน
สิบปีก่อนหน้านี้ชัยภูมิขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองแห่งพริก
เพราะมีพื้นที่ปลูกพริกมากที่สุดในประเทศ
โดยเฉพาะพริกยอดสนพริกพันธุ์พื้นเมืองที่มีกลิ่นหอม

แต่หลังจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เป็นต้นมา
พื้นที่เพาะปลูกพริกที่เคยสูงเกือบ สี่หมื่น ไร่
กลับลดลงเหลือเพียง สองหมื่น กว่าไร่ค่ะ
ภัยแรงโรคระบาดและแรงงานที่ขาดแคลน
ทำให้เจ้าของสวนพริกหมดความอดทนกับพืช
ที่เคยเป็นส่วนหนึ่งของวิถีชุมชนมาอย่างยาวนาน

พอมีปัญหาก็ลงมาสามไร่สองไร่
เหลือแค่นี้เปลี่ยนไปปลูกอย่างอื่น
เพราะว่ามันมีปัญหามากเขาก็เปลี่ยน พืชกันเป็นมันสำปะหลังแล้วก็เป็นข้าวโพดค่ะ
ปัญหาใหญ่ที่สุดที่ทำให้เกษตรกรเลิกปลูกพริก
มาจากการทะลักเข้ามาของพริกประเทศเพื่อนบ้าน
ส่งผลให้ราคาพริกในพื้นที่ลดต่ำลง
เหลือเพียงกิโลกรัมละ ยี่สิบถึงสามสิบ บาท
จากเดิมที่เคยสูงถึง ห้าสิบถึงหกสิบ บาทต่อกิโลกรัม
เรื่องราคานี่จะไม่คงที่พริก
เพราะว่าราคามันจะถ้าเยอะ
เพราะว่าพริกทางที่อื่นเข้ามาทะลักเข้ามา
ก็ทำให้พื้นที่ลดลงเรื่องราคา
หมายถึงพริกจากต่างประเทศหรือ
พริกต่างประเทศเข้ามาตีตลาดพริกไทย
ทำให้พริกยอดสนนี้ราคาลดลงครับ
วันนี้หลานรับซื้อพริกของสหกรการเกษตรจตุรัส

จากที่เคยมีรถจำนวนมากนำพริกมาขายตลอดทั้งวัน
แต่ตอนนี้เหลือเพียงรถของเจ้าหน้าที่จอดอยู่ไม่กี่คัน
ผู้จัดการ สหกรณ์บอ กว่าชาว บ้านใน พื้นที่ ไม่มีของส่งให้ จะจับประดังกันกับ ช่วงเก็บนะคะ คราวนี้เอ่อ
และคนนิยมบริโภคพริกจากต่างประเทศมากกว่า
เกษตรกรที่ปลูกพืชขาดทุนเยอะมากนะคะ
แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือว่ามีพริกต่างประเทศทะลักเข้ามา
ซึ่งจริงแล้วพริกที่ทะลักเข้ามา
คุณภาพจะสู้ของเราไม่ได้เลยนะคะของเราเป็นพริกยอดสน
แต่ว่าเกษตรกรเขาเลือกเลือกบริโภคพริกที่ถูกกว่านะคะ
ก็ในประเด็นนี้เราจะต้องให้ความรู้แก่เกษตรกรที่ที่บริโภคพริกด้วยแก่
แก่ชุมชนที่บริโภคพริกป่น
เนื่องจากว่าพริกป่นณปัจจุบันนี้ก็ไม่สะอาด
แล้วก็มีสารอื่นปนเยอะมากมาย
ลึกทำให้ราคาผลผลิตคือพริกยอดสวนเราเนี่ยราคาลดลง
เกษตรอำเภอจตุรัสยอมรับว่า
การปลูกพริกในชัยภูมิคงไม่ได้รับความนิยมเหมือนในอดีตอีกแล้ว
หรือแม้แต่ราคาจำหน่ายก็ไม่สามารถยกระดับไปได้มากกว่านี้
แต่จะพยายามสร้างมูลค่าเพิ่มผลผลิตต่อไร่ให้สูงขึ้น
เพื่อให้ชาวสวนพริกที่ยังเหลืออยู่
มีรายได้เพียงพอในการเพาะปลูกต่อไป
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน